สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิกฤตของไข้หวัดโควิด สิบเก้า

ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่
ร้อนเพราะคนส่วนหนึ่งยังเชื่อว่า
มันมีกั๊กมันมีลงไปสู่ตลาดมืด
มันมีการแอบส่งออกกันอยู่ไหม

ที่จริงหาซื้อไม่ได้เนี่ยรัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี ชี้แจงแล้วว่า
ถ้าทุกคนลุกขึ้นมาซื้อเหมือนกันหมดยังไงก็ไม่พอ
เพราะวันหนึ่งกำลังผลิต สิบเอ็ด โรงผลิตได้หนึ่งล้านอ่าหนึ่งล้านสองแสนชิ้น
ชิ้นเท่านั้นที่จะส่งให้ร้านขายยา
ไปขายให้กับประชาชนทั่วไปยังไงก็ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ
เอาละตรงนี้พอทำใจได้ แต่ว่า เอ๊ะ ไปดูในโลกออนไลน์
เขาก็ประกาศขายกันโครมโครม แล้วก็มีข่าว มาจากทางโน้นทางนี้
ว่ามันไหลไปสู่ตลาดมืดแล้วเอาไปขายโกงราคากัน
ทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าทำอย่างนั้นน่ะไม่ได้
เพราะแต่ละโรงงานเนี่ย
กระทรวงส่งเจ้าหน้าที่ไปคุม มีทหารเข้าไปคุมด้วย
ผลิตออกมาได้เท่าไหร่ทั้งหมดในแต่ละโรงงาน
ต้องส่งมาที่กรมกรมการค้าภายในกรมการค้าภายในได้มาเท่าไหร่
เอาไปแจกจ่ายตามสัดส่วนตามรายชื่อที่ตกลงกันไว้
บุคลากรทางการแพทย์เท่าไหร่โรงพยาบาลที่นั่นที่นี่เท่าไหร่
บุคลากรเจ้าหน้าที่รัฐที่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่
มีระเบียบชัดเจนฉะนั้นเป็นไปไม่ได้แต่คนก็ยังแคลงใจ
เอาล่ะ วันนี้จะขอคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายในอีกทีหนึ่ง
สองสามเรื่อง ท่านวิชัยโภชนกิจอยู่ในสายแล้วนะฮะ

ครับตกลงว่ายังยืนยันใช่ไหมว่า แต่ละโรงงานที่ผลิตออกมาได้เนี่ย
กรมการค้าภายในคุมตัวเลขได้อยู่
ก็ยืนยันนะครับเพราะว่าส่งคนไปคุมตั้งแต่โรงงานเปิดยันโรงงานปิดนะครับ
แล้วก็ทุกชิ้นที่ส่งออกที่หน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากการแพทย์นะครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ออกอนุมัติให้ออก
ฉะนั้นตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นมานะครับพี่สุภาพครับ

แล้วก็กรมค้าภายในได้รับมอบหมายในการดูแลในการออกเอาของออกจากโรงงานถึงปลายทางแบบเบ็ดเสร็จครับ
ทีนี้เอางี้ ที่ไปคุมโรงงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าทหาร กับเจ้าหน้าที่
กับเจ้าของโรงงานเขารู้กัน เขาหลิ่วตากันเขาเอายอดมาส่งให้ท่านไม่หมด
แล้วเอาที่ผลิตได้เนี่ย เล็ดลอดไปตรงนั้นไปตรงนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
เอ่อท่านต้องต้องในส่วนเจ้าหน้าที่ที่ออกไปนะครับเขาต้องส่งออนไลน์เข้ามากลับมาที่กรมนะครับ
ออกไปทุกชิ้นเนี่ยต้องออนไลน์กลับมาแล้วก็ปลายทางถึงตรงไหนก็ต้องกลับมาด้วยเช่นกันนะครับ
ว่าถึงหรือไม่ถึง เอ่อกระบวนการตรงนี้นะครับ ยอดมันต้องมีการ recheck กันอยู่ตลอดเวลานะครับ ค่ะ
แล้วก็การส่งเนี่ยนะครับจะออกได้ก็ตามคำสั่งที่ทางกรมการค้าภายในออกไปว่าวันนี้จะส่งไปให้ที่ไหนได้บ้างนะครับ
คือการควบคุมเนี่ยผมว่ามันทุกรัดกุมพอสมควรแล้วล่ะ จะจะเล็ดลอดระหว่างทางเนี่ยคงยากมากนะครับ
เขาแอบผลิตเพิ่มขึ้นมา นอกเหนือไปจากไอ้ตัวเลขหนึ่งล้านสองแสนชิ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหม ที่ถ้าผม
ผมว่าเจ้าหน้าที่เราไปตั้งแต่เปิดโรงงานยันปิดโรงงานนะครับ นั่นคือยอดที่เราคุมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แอบผลิตได้เพิ่มขึ้นบ้างไหมเนี่ยผมว่ายากมากนะครับยากมากเพราะว่าผลิตมาแล้วเนี่ยนะครับ
เขาออกไปไหนก็ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราคุมราคาสองบาทห้าสิบนะครับ อืม
ไปขายออกไปแล้วไปขายราคาเกินสองบาทห้าสิบก็ไม่ได้อีก ซึ่ง ตรงนี้นะครับ อืม อ่าแล้วฮะ
คืออย่างนี้คนเขาแคลงใจเพราะว่าพอไปเปิดไลน์ดูเขาก็ยังขายกันอยู่ในตลาดในโลกออนไลน์เนี่ย
อันนั้นคือคือยังไงฮะ
มีมีสองอย่างที่ขายตลาดออนไลน์นะครับ อาจจะมีของจริงนะครับ
อันนี้ผมไม่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธว่าไม่มีนะครับ แต่เราก็ไม่บอกไม่ได้ว่าเป็นของที่เขาเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ฮะ
อันที่สองนะครับมีของจากนำเข้าอยู่บ้างบางส่วนที่เอามาในโลกออนไลน์นะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับมีอาจจะมีจากเวียดนามจากอะไรมานะครับ
หรือเป็นเรื่องของสมอหรือไม่
เป็นเรื่องของกรมศูนย์หรือไม่อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์

แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมเรียนว่า
มีตัวเลขออกมาเยอะมากที่ไม่เป็นความจริงตามที่โพสต์ขึ้นไป

นะครับบางทีบอกว่ามีสิบล้านมียี่สิบล้านพร้อมส่งนะครับ
ผมทดลองนะครับพี่ภาพนี้ไม่ได้พูดแบบแบบลอยนะครับ

ผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิกเงินทดลองจ่ายไปก้อนเลย
ชื่อเพื่อไปล่อซื้อแล้วก็จะจับรายนี้นะครับพี่ภาพ

เอาไม่มีของเลยครับเพราะว่าออกมาจริงๆผมถามแล้วทำไมโพสต์มาทำไม

คือแต่ละคนเนี่ยหลายคนจับเสือมือเปล่าเยอะ

อันนี้กรมค้าภายในไม่ได้ละเลยเรื่องนี้เลย

ที่จับได้สี่ห้ารายที่วันสองวันเนี่ยนะครับ

เพราะเราได้ข่าวแล้วเราทดลองซื้อเลยนะครับ
ทีนี้ ทีนี้เรื่องเรื่องแอบส่งออก แอบส่งออกไปทางเรือไปออกทางชายแดนไปทางโน้นทางนี้ ทำได้ไหม ส่งคนไปล่อซื้อเลย
แอบส่งออกณวันนี้ต้องถามว่าเขาต้องเอาหน้ากากจากที่ไหนก่อนอันดับแรก แล้วก็อันที่สองแอบส่งออกทำได้ไหม อ่าอ่าอ่าอ่า
ตรงนี้เป็นหน้าที่ของศุลกากรนะครับพี่ ถ้าว่าด่านศุลกากรเองนะครับรัดกุมผมว่าโอกาสโอกาสเล็ดลอดคงยาก
ครับ ฮะ อีกประเด็นหนึ่งเมื่อเช้านี้ผู้อำนวยการสุวรรณภูมิ ลาออก
แล้วลูกสาวเข้ามาโพสต์ทีหลังว่าที่พ่อลาออกเพราะว่า อึดอัดขัดใจเรื่องไม่มีหน้ากาก
ลูกน้องไม่มีอนากากอนามัยในการทำงาน ส่งไปเท่าไหร่มีคนปาดหน้ามาเอาไปหมด
อันเนี้ย จะต้องเฉลี่ยเกลี่ยตัวเลขกันหน่อยไหมครับข้าราชการที่เขาต้องทำงาน
พี่ภาพอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมไม่กล้าก้าวล่วงในการกระจายกระจายของทางการท่านะครับ ครับ
แต่ผมเรียนไว้ว่าทั้งการบินไทยทั้งการท่านะครับแล้วก็ตมเนี่ยครับ
ผมป้อนหน้ากากอนามัยให้เต็มที่อยู่แล้วครับ เอ่อการท่านี้มีไปทุกรอบสามหมื่น ครับ
มั่ง สี่หมื่นมั่งแล้วแต่ จังหวะเวลานะครับที่ผมมีของนะครับ ฮ่าฮ่า
แต่ในส่วนของตมเนี่ยเรื่องเพิ่งเกิดเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ผมให้เขาเนี่ยครับมาเอาหน้ากากไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
อ่าฮะแล้ววันนี้ก็มาเอาตมนี่ขอมาหกหมื่นครับให้ไปเต็มที่เลยครับหกหมื่นหกหมื่น
ฮะ หกหกหมื่นนี่ เพราะฉะนั้น ครับ ครับ หน้าหน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากใช้วันเดียว
อย่างมากก็สองวันทิ้งใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ อืม
แต่แต่ก็ให้ทยอยให้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ทีเดียวหกหมื่น
ก็ใช้วันหนึ่งประมาณสักหมื่นสองหมื่นประมาณนี้นะครับ ครับ
ตรงนี้ทยอยให้หมดเมื่อไหร่บอกเพราะว่าผมให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้ครับ
ครับ สมาคมร้านขายยาตอนนี้ได้ไปหรือยังครับ วันละสอง หมื่นห้าน่าน่าจะ
ผมว่าน่าจะจบแล้วมั้งครับเพราะว่าผมให้ไปสองหมื่นสามหมื่นด้วยซ้ำไปครับ
เพราะว่าคือไม่ได้ติดต่อกับสมาคมหรอกจริงจริงแล้วสมาคมนี่เอ่อ
เป็นเรื่องปีกย่อยนะครับเพราะว่างานใหญ่นี่มันมีมากกว่านั้นเยอะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกันเองครับผมไม่เคยจะไปจะจะได้ไปคุยกับเขาโดยตรง
แต่ว่าแต่ว่าเวลาคนซื้อก็ซื้อจากตัวยอดที่ผ่านจากสมาคมนี่แหละ
ไปถึงร้านขายยาถูกไหมครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ เป็น ประเด็น ใหญ่ ครับ ตอนนี้ผม เพิ่มเพิ่มยอดให้สมาคมไปเป็นสามหมื่นนะครับพี่ภาพ ฮะ
เป็นประเด็นใหญ่เลยเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อวาน ระดับอธิบดี กับระดับโฆษกของกรมอีกกรมหนึ่ง
คือกรมศุลกากร ต้องไปแจ้งความฟ้องร้องกันไม่ไม่มีทางอื่นที่จะชี้แจงกันได้เลยหรอครับ
คืออย่างนี้จริงแล้วเรื่องนี้ถ้ามันเกิดถ้าจะคุยกันก่อนที่จะมาเป็นข่าวนะครับ
อ่า ฮะ ไม่ได้ ติดใจอะไรเลยนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นข่าวไปแล้วเนี่ย
สังคมรับข่าวนี้ไปแล้วก็ตำหนิกรมการค้าภายในมาประเภทยับเยินนะครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยู่แล้วผมเนี่ยนะครับมาเก็บเรื่องนี้เงียบคุยกันแค่ท่านโฆษก
กรมศุลกากรและจบเรื่องนะครับพี่ภาพ ผมก็มองไม่ออกว่าสังคมจะมองกรมการค้าภายในอย่างไง
ก็ให้เขาชี้แจงเขาก็ยอมชี้แจงใช่ไหมครับ เขาชี้แจง
เขาชี้แจงไม่เคลียร์ครับไม่ให้ข้อเท็จจริงให้หมด
แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเขาต้องทำให้สังคมหรือว่าสื่อได้รับรู้ด้วยว่า
ที่เขาพูดอะมันเรื่องจริงว่ายังไง ถ้าเขาพูดบอกว่าสื่อไปไปไปเบื่อไปเบียดเบือนประเด็นเนี่ย
เขาต้องชี้แจงให้ชัดว่าบิดเบือนประเด็นในประเด็นไหน
ตกลงว่าในในสามร้อยตันเนี่ยเป็นหน้ากากอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็
ท่านพี่ภาพเป็นหน้ากากเท่าไหร่ยังไม่มีใครตอบได้เลย
และอีกอย่างหนึ่งพูดก่อนที่ผมจะเข้าไปดูแล
กรมการค้าภายในไปดูแลหลังจากวันที่ห้าวันที่สี่วันที่ห้าเดือนกุมภาครับ
เดือนมกราเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่หรือภารกิจกรมค้าภายในเลย
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่พูดถึงเดือนมกราเนี่ยรับทราบไปเลยนะครับ
เท่าที่ท่านประเมินดู สถานการณ์ผลิตหน้ากากมาจนถึงวันนี้
ตัวเลขยังยันอยู่ตรงนี้นะครับว่าผลิตได้สามสิบหก ล้านชิ้นอ๋อเป็นเป็นเป็น
เป็นข่าวดีอยากจะกลับเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ว่าหลังจากที่เราเจอปัญหานี้เนี่ยกรมค้าภายในพยายาม
ที่จะให้โรงงานผลิตทุกโรงนะครับ
เพิ่มการผลิตหน้ากากอนามัยเข้าตลาดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ซึ่งวิธีการก็คือให้เขาเปลี่ยนลายการผลิต
คือสายการผลิตเดิมที่เคยผลิตหน้ากากเพื่อส่งออกก็ดี
หรือหน้ากากเพื่อคาร์บอนหน้ากากกันฝุ่นหรืออะไรก็ดีนะครับ
ให้หันมาเป็นหน้ากากอนามัยนะครับ
ก็ได้รับความร่วมมือตามอย่างดียิ่ง

ทุกคนมาให้คำสัญญาว่าจะผลิตเพิ่มได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ
แต่ยังไม่ยังยังไม่บอกตัวเลขว่าจะได้เพิ่มเท่าไหร่
บอกแล้วครับบอกแล้วครับ วันนี้นะครับสองวันวันนี้นะครับ ได้เพิ่มมาตลอด
เมื่อวานเนี่ยผมได้มาล้านห้าแสนนะครับพี่ภาพ

จากล้านสองนะครับเราเพิ่มมาเนี่ยเป็นเมื่อเมื่อวัน
เมื่อวันพุธครับได้มาล้านห้านะครับ ครับ
แล้ววันนี้เป็นข่าวดีอีกรอบหนึ่งคือ
ผมได้เพิ่มมาเป็นล้านเจ็ดนะครับ
เจ็ดแสนชิ้นนี้นะครับท่านรัฐมนตรีจุรินทร์
ท่านมอบเป็นนโยบายเลยว่าเราจะให้ความสำคัญ
กับโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ครับ
กับผู้ป่วยกับผู้เสี่ยงเนี่ยให้มากที่สุดก่อนนะครับ
ครับ ก็เลยวันนี้ที่ประชุมก็เลยจัดสรรไปให้ทาง
กระทรวงสาธารณสุขทางทางโรงพยาบาลนะครับ

ครับครับเอาละครับถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ
ขอบคุณนะท่านครับขอบคุณอธิบดีครับ

นี่คืออธิบดีกรมการค้าภายในครับคุณน้ำแข็งครับ

อาจารย์คะอย่างน้อยก็ได้ฟังข่าวดีนะว่า
มีการเพิ่มการผลิตแล้วก็ผลิตหน้ากากอนามัยได้มากขึ้นด้วย
ส่งไปให้กับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้อย่างกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ก่อนก็ดีนะคะ ค่ะ ครับ